มีเหตุการณ์ที่แหมภาพมันดูแล้วสงสารเด็กมากเลยนะคะ
นนทบุรีแม่เนี่ยทำร้ายลูกคนเล็กลูกชายอายุเพิ่งสี่ขวบเองค่ะ
แล้วคนที่ถ่ายคลิปก็คือลูกสาวคนโตของแม่นี่แหละอายุ สิบเจ็ด
ทนไม่ไหวที่เห็นแม่ทำร้ายน้องแบบนี้เป็นประจำ
แล้วสาเหตุก็คือแม่เสพยาเสพติด
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์นะคะ

ระยะเพราะว่ามันเป็นภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเด็กอะค่ะ
เด็กชายสี่ขวบโดนแม่ทั้งตีทั้งกระชาก

ยิ่งร้องก็เหมือนกับยิ่งโดนหนักขึ้นนะคะ

ในชุมชนวัดไซน้อยที่นนทบุรี
คือลูกสาวคนโตอายุสิบเจ็ดเป็นคนถ่ายคลิป

น้องชายคนเล็กโดนแม่ทำร้ายแบบนี้เป็นประจำ
คือในครอบครัวมีลูกห้าคนนะคะ
แต่ว่าต่างพ่อหมดเลย

ติดยาเสพจนเสียสติและทำร้ายน้อง
พอแม่มีเงินไปเล่นการพนัน
ไปเล่นสล็อตในมือถือค่ะ

อารมณ์เสียโมโหมาตีน้อง
คือพี่สาวบอกว่าทนไม่ไหวจริงที่อัดคลิปเนี่ย
คือต้องการจะส่งไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
ไม่อยากให้น้องต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
อยากให้น้องพ้นไปจากแม่ค่ะ
ตั้งใจเลยว่าถ้าเลี้ยงไหวจะเลี้ยงน้องเอง

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพาแม่ไปบำบัดหรือทำอะไรก็ได้
ส่วนคุณยายอายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะคะอยู่ห้องข้าง
ก็บางทีเด็กก็วิ่งร้องไปหลบที่ห้องยายอะค่ะ

แต่เอาไม่อยู่ชาวบ้านก็เอือมระอากับแม่คนนี้
แต่ตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้วนะคุณผู้ชม
หอบเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าหนีไปไหนเราก็ไม่รู้
วันนี้ตำรวจสพไซน้อยประหลัดอำเภอไซน้อย
เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จังหวัดนทบุรีลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ก็ได้ข้อมูลมาว่าแม่เด็กทำงานแถวบางบัวทอง
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาแม่เด็กนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าคือมีเรื่องทีแม่เด็กก็หนีไปที
อย่างนี้พอมีเรื่องก็หนีไปเหมือนจะอ้างว่าไปทำงาน

สุดท้ายก็กลับมาแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่า
แม่เด็กมาอยู่ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน
เคยมาซื้อกับข้าวที่ร้านก็ไม่รู้ว่าเขาโมโหอะไรลูก
ทำไมถึงตีขนาดนี้สงสารเด็กมาก
เคยบอกแล้วว่าอย่าตีเด็กอย่าตีเด็กเคยห้ามนะคะ
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่าไม่ได้นิ่งเฉยนะ
เคยไปช่วยเคยไปห้ามแต่เขาไม่หยุดอะ
เขายังตีแบบต่อเนื่องเลยค่ะ
เขาจะโมโหอะไรเขาจะเป็นอะไรเราก็ไม่รู้ไง

บอกว่าโอ้โหอย่าตีเขาเลยสงสารเขา

เขาไม่ได้ทำผิดอะไรแล้วก็ว่าแค่นี้แหละ
หยุดขายของเขาก็ไม่หยุด

ตำรวจตามตัวแม่เด็กได้แล้วค่ะ
ไปอยู่บ้านเพื่อนชายคนสนิทแถว
แถวทวีวัฒนากรุงเทพก็ควบคุมตัวไปนะคะ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าคดีนี้ต้องแยกเป็นสองส่วน
ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการทำร้ายร่างกายลูก
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเสพยาเสพติด
ส่วนเด็กตอนนี้อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วค่ะ